วันนี้เองกระทรวงวัฒนธรรมจะได้ร่วมหารือกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
สำหรับเพลงเที่ยวไทยมีเฮโดยให้เหตุผลว่าเป็นการนำทศกัณฐ์ไปทำกิริยาที่ไม่เหมาะสม
นายสิริชาญชัยฟักจำรูนอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
เปิดเผยถึงกรณีที่นางสาวลัดดาตั้งสุภาชัยอดีตศิลปินกองการสังคีตกรมศิลปากร
โดยให้เหตุผลว่ามีการนำทศกัณฐ์มาทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะไม่ว่าจะเป็นการหยอดขนมครกการขับโกคาร์ทนะคะ
โดยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กล่าวว่าเรื่องนี้มองได้สองมุมค่ะ
แง่บวกและก็แง่ลบนะคะซึ่งในมุมมองการอนุรักษ์มองว่าการแสดงโขนเป็นการแสดงอนุรักษ์
เป็นการแสดงของราชสำนักก่อนที่จะพระราชทานให้คนดูทั่วประเทศเวลาแสดงต้องมีการไหว้ครูค่ะ
มีการมาแต่งเครื่องโขนนะคะจึงอาจไม่เหมาะสมที่จะนำมาประกอบในลักษณะตลก
ส่วนในแง่การโฆษณาตนมองว่าสามารถทำได้ในรูปแบบของแอนิเมชันหรือว่าตัวการ์ตูนนะคะ
โดยการนำการ์ตูนยักษ์ทั่วไปที่ไม่ใช่ทศกัณฐ์มาใช้
อย่างไรก็ตามอยากให้รอผลการประชุมที่จะประชุมร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะความเคลื่อนไหวในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะในแฟนเพจนะคะ
เงิบสินะคนไทยก็ได้มีการแชร์ภาพของเก่งทัชยะประทุมวันนะคะ
ซึ่งเป็นศิลปินผู้ขับร้องและร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอ
ซึ่งในภาพนั้นเป็นภาพของเก่งทัชยะค่ะยืนส่องกระจกและมีสก๊อตเทปสีดำ
ปิดปากเป็นรูปกากบาทพร้อมข้อความน้ำลายกับเหงื่อมันเป็นน้ำเหมือนกัน
แต่วิธีการจะให้มันออกมาต่างกัน ซึ่งก็มีบรรดาแฟนเพจเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการรณรงค์ผ่านแคมเปญดังกล่าวค่ะไม่ถึงหนึ่งวันนะคะ
มีคนไทยร่วมลงชื่อคัดค้านแล้วกว่า สามหมื่น คน โดยมีการตั้งเป้าไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน คน
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะนำรายชื่อทั้งหมดยื่นเรื่องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
มีคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาขึ้นหน้าจอของเรากับเรื่องของประเด็นนี้
น่าสนใจเขาบอกว่าอย่ายึดติดเลยดูที่ประโยชน์ของผลงานที่ออกมาดีกว่า
เรื่องของวัฒนธรรมที่เรากังวลกันอยู่ตอนนี้
อย่างไรก็ต้องรอผลของการประชุมนะคะวันนี้นะคะที่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ